ความคืบหน้าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ญี่ปุ่น
เป็นสาวไทยอายุสิบเก้าปีไปเที่ยวที่ญี่ปุ่น
แต่ว่าถูกทำร้ายร่างกายจนอาการสาหัส
ซึ่งล่าสุดรายงานคือเธอเสียชีวิตแล้ว
แต่ว่าขณะที่ตำรวจไปเจอเนี่ยมีหนุ่มญี่ปุ่นคนหนึ่ง
เขากระโดดลงมาจากโรงแรมบริเวณชั้นห้าจากห้องพัก

แล้วก็เป็นการก่อเหตุขึ้นมานะครับ
เรื่องนี้ถูกเปิดเผยมาจากเฟซบุ๊ก
ของคุณธนากรใจสุขสกุลดีครับ

ตำรวจในเขตไทโตในกรุงโตเกียวของญี่ปุ่น
ได้รับแจ้งจากพนักงานของโรงแรมแห่ง๑
บอกว่าได้ยินเสียงของผู้หญิงกิดร้อง

ไปพบหญิงสาวคนหนึ่งนอนหมดสติ
อยู่ในสภาพเปลือยกาย
มีร่องรอยการถูกทุบตีที่ใบหน้าศีรษะอาการสาหัส
หญิงคนนี้เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวไทย
อายุเพียงสิบเก้าปีครับตำรวจก็ยังไปพบชายชาว
จมกองเลือดหมดสติอยู่ที่พื้นด้านล่างข้างโรงแรม
สภาพสวมแค่กางเกงชั้นในตัวเดียว

มีอาการสาหัสไม่ต่างกันกับผู้หญิงที่ถูกทำร้าย

โหลกศีรษะแตกกระดูกหักหลายจุด
ทั้งสองคนถูกส่งตัวไปยังโรงพยาบาล

โดยให้รายละเอียดเพิ่มเติมบอกว่า
เพราะว่ามีคนไปแจ้ง

ระหว่างที่ไปมีเสียงผู้ชายตะโกนออกมา

จนกระทั่งตำรวจตัดสินใจพังประตูเข้าไป
แต่เป็นจังหวัดเดียวกันกับผู้ชายชาวญี่ปุ่น
คนนี้อายุยี่สิบเนี่ยกระโดดลงจากหน้าต่างของห้องพัก

ก็บอกว่าผู้หญิงไทยคนนี้อายุสิบเก้า

เดินทางเข้าญี่ปุ่นวันที่ห้าธันวาคม
วีซ่าจะอยู่ได้ สิบห้า วัน ซึ่งจะหมดในวันพรุ่งนี้
แม้ว่าจะยังไม่ทราบแรงจูงใจในการก่อเหตุก็ตาม
รวมทั้งไม่มีใครเปิดเผยรายชื่อของผู้หญิงไทยคนนี้
แต่ว่าตำรวจญี่ปุ่นก็มีการตั้งข้อสมมติฐานว่า
ทั้งสองคนน่าจะอยู่ด้วยกันมาด้วยกัน
แล้วมีปัญหาส่วนตัวทะเลาะกัน
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าคนอื่นได้ยินว่า
สองคนนี้เขามีปัญหามีปากเสียงกัน

มีสาวไทยถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัส

อยู่ว่าทั้งสองคนนั้นมีความเกี่ยวข้อง

ซึ่งล่าสุดเองก็หญิงไทยก็เสียชีวิตแล้วนะครับ